มองกันต่อเลยว่าภาพรวมการลงทุนจากนี้ไป
วางแผนอย่างไรกันต่อดีนะครับ
เราพูดคุยกันกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนและคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค
ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน

จริงแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็ Econ Index ครอบครัวบัวหลวงวันนี้นะครับเราก็จะมาติดตามข่าวสารเศรษฐกิจและการลงทุนเป็นประจำเช่นเคยทุกวันนะครับ วันนี้ครับพี่ปิ๊กตลาดหุ้นไทยก็โอ้โหตั้งแต่เปิดตลาดมาจนถึง ช่วงท้ายๆเนี่ยนะฮะปรับตัวลดลงเนี่ยนะครับสิบกว่าจุด ครับ ครับผม ครับโอ้โหครับ โอ้กับลึกสุดเนี่ยสิบห้าจุดใช่นะแต่สุดท้ายแล้วตลาดปิดกลับมาบวก โอ้โห อืมกลับบวก ได้บวกสุดท้ายนี่

ปริมาณการซื้อขายก็ต้องบอกว่ากลับมาค่อนข้างคึกคักเหมือนเดิมนะฮะ หกหมื่นกว่าล้านนะฮะจากช่วงก่อนนี่เริ่มซาซาไปอยู่สักสามหมื่นกว่าล้านมาตลอดนะครับหกหมื่นกว่าล้านครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องของมีหุ้นกลุ่ม
กลุ่มสถาบัน การเงินสินเชื่อ leasing เนี่ยนะ ฮะมีการ สินเชื่อครับ
ผู้ตรวจสอบบัญชีเนี่ยมีการมาเช็คดูว่าการปล่อยกู้เนี่ยถูกต้องไหม

มีปัญหาหรือเปล่านะเพราะว่าผู้กู้อยู่ไกลถึงต่างประเทศ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วตลาดก็ถือว่าผันผวนมากๆนะฮะ

ในขณะที่ตลาดหุ้นต่างประเทศเมื่อคืนครับก็ยังบวกลบได้ไม่มากนิดหน่อย
ไม่มากก็กำลังรอจดจดจ้องจ้องสิบสี่สิบห้าเจเน็ตเยเลนจะว่ายังไง
ครับซึ่ง โอกาสในการปรับขึ้นดอกเบี้ยก็ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะฮะ นะครับ ใช่ นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดเพราะพูดกันมาถึงขนาดนี้คาดการณ์กันถึง ขนาดนี้ อ่านะ ครับก็หวังว่า คงจะไม่มีอะไรพลิกล็อกนะครับแต่ตัวเลขของอเมริกาก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะ ครับไม่ว่าจะปู ทางมานานเรียบร้อยแล้วนะ ฮะ ครับ อืม ครับ
ในเรื่องการจ้างงานนะครับการจ้างงานนี่ก็สูงกว่าคาดพอสมควรนะครับครับ ครับ
เพราะว่าหลายคนมีความมั่นใจในเศรษฐกิจอเมริกามากขึ้น

คนก็จะออกจากทองมาซื้อสกุลเงินดอลลาร์ ใช่
ไปพักทอง ใช่ครับแล้วก็เมื่อคืน ตัวเลขอันนึงก็คือ่าก็จะเป็นงี้ตลอดนะฮะ แล้วก็ครับ
ราคาน้ำมันนะฮะคุณมาร์ค โอ้โหลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับเพราะว่าตัวเลขของการสำรองน้ำมันสำรองของอเมริกาเนี่ยมีมากกว่าคาดนะครับก็อาจ โอ้โหเมื่อคืนนี้ลงมาแรงนะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์
จะส่งผลกระทบให้ราคาหุ้นไทยวันนี้เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับ กลุ่มน้ำมันนะ เออกลุ่มปตทหลากหลาย เนี่ยนะก็อาจจะได้รับการกระทบกระเทือนเพราะว่าราคาน้ำมันลงมาวัน วันนี้ ครับ โอ้โหกลุ่มน้ำมันก็ตัวใหญ่ๆนั่นเลย นะฮะ ครับอืม สักห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ทีนี้นะครับสัปดาห์ก่อนเนี่ยเรา
วันนี้เราเลยลองเอามาเปรียบเทียบกับอีกคนหนึ่งบางคนเนี่ย คาใจว่าเอ๊ะ อ่า
ครับ อืม วันนี้เราเอามาเปรียบเทียบนะครับกับนักวิทยาศาสตร์เอกของโลกเลย

ค้นพบการเคลื่อนที่ดวงดาว
การลงทุนคงจะเป็นเรื่องสบายสำหรับแก
คงไม่อย่างนั้นนะฮะ ว่าอันนี้ครับพี่เขามีเคยเคยมีการลงทุนในช่วงสักกี่ปีนะ เหรอ
สามร้อยสามร้อยกว่าปีละ อ๋อยุคนั้นก็ยุคไอแซคนิวตันก็ปี ศตวรรษที่สิบแปดนะนะ อ่า
ช่วงนั้นเป็นหนุ่มเป็นแน่นแหละนอกเหนือจากเก่งเรื่องฟิสิกส์แล้วอ่า
ตลาดหุ้นน่าสนใจ โอ้น่าสนใจเดี๋ยวต้องเอามาการคำนวณ ลงในตลาดหุ้นหน่อย

อันนี้ก็คือเหมือนได้การเดินเรือไงสมัยก่อนนี่พูดง่ายว่า ลองสมัยนึกภาพสมัยอยุธยานะ
ตอนนั้นเนี่ยเรารู้จักแค่ประเทศเราอะ นะฮะ ใช่
การที่ได้สัมประธานที่จะออกเดินเรือไปสำรวจทวีปอื่น
ไปเขาเรียกว่าไปหาโลกใหม่นะโอ้น่าตื่นเต้นเดี๋ยวอาจจะมีทรัพยากรเยอะแยะเอามาค้ามาขาย
ก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยปรับพุ่งกระฉูดเลยนะ
ตอนแรกก็จากหนึ่งร้อยปอนด์ ต่อหุ้นนะ ท่านเซอร์ก็ใส่ไปหน่อยนึง หนึ่งร้อยปอนด์ ครับ

จากร้อยกว่าปอนด์เนี่ยขึ้นมาสองร้อยปอนด์

อย่างนี้ผมว่าไอเซ็กต้องคิดแล้วว่าโอ้โหรู้งี้ไม่ขายก็ดีนะ
บอกรู้สึกตัวเองนี่ขายหมูซะแล้ว เพื่อน เออ
พื่อนนี่ร่ำรวยเอา ร่ำรวยเอา ใส่ไปอีกรอบหนึ่ง ครับ ครับ
อ่าทีนี้เข้ามาซื้ออีกรอบนึงใน ราคาที่สูงขึ้นกว่าเดิมมาละ ครับ เข้ามา รอบนึง สูงขึ้นกว่าเดิม นะ
แต่เข้ามารอบใหม่นี่จัดเต็ม
เมื่อก่อนเนี่ยครั้งล่าสุดซื้อไปนิดเดียวคราวนี้จัดเต็ม
ยังเชิงไว้ก่อนได้ กำไรมารอบแรกรอบ สองใส่เต็มเลยนะ อ่า ครับครับ
ปรากฏว่าหุ้นก็ยังขึ้นนะ เออ ก็ยังขึ้นนะ อะก็ยังดีนะฮะ
ขึ้นจากโอ้โหห้าหกร้อยจากห้าหกร้อยเจ็ดสุดท้ายไปร่วมพันเหรียญ
ไปร่วมพันปอนด์ นะ โอ้โห
แต่ว่าสุดท้ายแล้วราคาหุ้นนะมันยืนอยู่ไม่ได้
เพราะว่าตอนนั้นมันขึ้นไปเร็วมากแล้วก็ที่เราไปเดินเรือที่อเมริกาใต้
ปรากฏว่าไปแล้วก็ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีอะไรนะ
มีแต่ปลาปิรันย่า ไม่รู้จะมาทำอะไรนะ

หุ้นก็ปรับลงจากพันเนี่ยลงมาเรื่อยลงมาเรื่อยลงมาเรื่อย
สุดท้ายกลับมาที่เดิมแถวร้อยปอนด์ต่อหุ้น

เขาว่าเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยขาดทุนกับหุ้นตัวนี้เนี่ยนะ
คิดเป็นเงินมูลค่าปัจจุบันนี้หลายร้อยล้านนะ
โอ้โห ผมได้ยินมาว่าถึงขั้นกับที่ไอแซคแนนบอกว่า
ห้ามเพื่อนมาถามเรื่องหุ้นตัวนี้เลยนะ
โกรธเลยเอาแอปเปิลเนี่ยที่หล่นใส่หัวเขาเนี่ย

คนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นคือเป็นข้าราชการนะครับ
ทำงานด้านการตรวจสอบภาษีหรือสรรพากรของอเมริกา

ก็ตอนแรกตอนที่ระหว่างทำงาน
ก็ลงทุนอยู่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะฮะ
สุดท้ายพอตอนเกษียณแกเกษียณตอนอายุห้าสิบ
มีเงินเก็บตอนนั้น ห้าพัน เหรียญ

ทีนี้เอามาสตาร์ทลงทุนอีกทีหนึ่ง
คราวนี้จากเมื่อก่อนซื้อหุ้นตามชาวบ้าน

ไปประชุมผู้ถือหุ้น ลงทุนเชิงลึกเลย
สุดท้ายนะครับ ตอนที่แกเสียชีวิตเนี่ย ข่าวมาดัง จาก ห้าพันเหรียญ
ข่าวมาดังตอนแกเสียชีวิตอายุร้อยหนึ่งปีเนี่ยนะฮะ
แกบริจาคเงินให้กับมหาลัยแห่งหนึ่ง
มูลค่าตอนนั้นที่หุ้นที่บริจาคที่อยู่ในพอร์ตนะฮะ ครับ

เท่าไหร่นะ ยี่สิบ สองล้านเหรียญ นะ ยี่สิบสองล้าน เหรียญไม่ใช่ บาทนะฮะ
โอ้โหตีเป็นไทยก็เจ็ดร้อยกว่าล้านนะ
กว่าล้านนะครับผลตอบแทนนี่คือ สี่แสนเปอร์เซ็นต์ โอ้โห

ตอบแทนเฉลี่ยทบต้นต่อปีเนี่ยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะที่คนลงทุนระยะยาว

เลือกลงทุนหุ้นดีๆระยะยาว ครับ
แล้วก็สามารถที่จะสร้างผลตอบแทนนะ
คือไม่ต้องเป็นอัจฉริยะอย่างเซอร์ไอแซคนิวตันนะ

เป็นมนุษย์ป้าธรรมดาแต่ว่าสำคัญคือมีความมุ่งมั่น

ซื้อหุ้นในบริษัทที่ตัวเองรู้จัก

เห็นว่าหุ้นของเขาก็เนี่ยมีโคคาโคล่ามีเปปซี่
มีกลุ่ม ยาเวชพันธุ์ต่างนานา

แล้วก็เวลาได้เงินปันผลมาก็เอาไปกลับซื้อหุ้นใหม่
คือว่าไม่ได้ว่าโอ้โหกำไรแล้วจะใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อนะ

ตัวเดิมมาขาดค่อยซื้อใหม่

การลงทุนเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีปริญญาสายสี่ห้า

อาจจะลองท่านผู้ชมอาจจะลองทำตามสิ่งที่ป้าแอนเคยทำนะฮะ

ผมคิดว่าก็น่าจะช่วยให้การลงทุนดีขึ้น
นะครับช่วงนี้ก็กลับไปที่คุณคิงครับผม